อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนเช่นเดียวกันครับ
มีกระบะคันหนึ่งเขากลับรถ
จังหวะนั้นมีรถเก๋งขับพุ่งตรงมาพอดี

พอเบี่ยงหลบปั๊บพุ่งไปชนบ้านของชาวบ้าน
ซึ่งตรงจุดนั้นปกติจะมีรถจอดอยู่จะมีคนอยู่นะครับ
เดชบุญเจ้าของบ้านออกไปธุระก่อนหน้านั้นแค่แป๊บเดียว
ไม่อย่างนั้นต้องมีคนเจ็บหรือไม่ก็มีคนตาย

ลูกศรสีแดงนี่คือกระบะคันที่กลับรถตรงจุดนี้
แล้วรถเก่งเขาวิ่งทางตรงมา
กลัวจะชนอย่างจังครับก็เลยเบี่ยงหลบ
พอเบี่ยงหลบหักซ้ายปั๊บพุ่งไปชนที่บ้านชาวบ้านทันทีครับ

หลังจากนั้นรถเก๋งไปหยุดอยู่บริเวณบ้านของประชาชนอยู่ริมถนนนั่นแหละครับ
พุ่งชนเข้าไปดูสภาพสิครับเนี่ย
สภาพรถเก่งคือพังยับเลยโดยเฉพาะส่วนหน้า
ส่วนชิ้นส่วน ปูนเอยเสาเอยประตูเอยของบ้านหลังนี้พังเสียหายครับ
รถเก๋งไปชนเสาเหล็กค้ำยันหลังคาตึกแถว
แล้วไปชนประตูเหล็กม้วนแล้วก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงกว่าเมื่อวานนี้
ริมถนนสาย สามหนึ่งเก้าเก้า ฝั่งตรงข้ามกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ตรวจสอบรถเก๋งสีขาวเนี่ยนะครับทะเบียนกรุงเทพ
คนขับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสี่เธอบาดเจ็บช่วงหน้าอกนะฮะ
แรงกระแทก นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะอืม
ส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยโอ้รีบกลับมาเลยครับตกใจ
มากเธอบอกว่าเพิ่งจะขับรถออกจากบ้านไป
ทำธุระหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้น ซึ่งปกติเนี่ย

คือถ้าหากว่าเธอออกไปทำธุระช้ากว่านี้หน่อย
หรือจอดรถอยู่ที่เดิมตัวเองอยู่ในบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถือว่าโชคดีมาก
ตอนนี้กำลังเร่งประสานตามตัวคนขับกระบะครับ

ว่าตอนนั้นคือคุณเห็นไหมว่ารถเขาวิ่งมาอย่างเร็วและแรงอยู่
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติมด้วยครับ